คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมได้เห็นข่าวนี้หรือยัง
คุณสามารถพยักษรุณอดีตแชมป์โลกนักมวยชื่อดังเนี่ยนะคะ
คุณสามารถเขาบินไปสหรัฐอเมริกา
อันดับแรกเลยก็ต้องแสดงความยินดีลูกชายรับปริญญา
คุณสามารถบอกว่าเป็นความภูมิใจมากผมจบป สี่
ผมส่งลูกชายเรียนจบสหรัฐอเมริกา

ใช่ค่ะแล้วไปถึงได้ฉีดวัคซีนด้วย
ใช่ค่ะฉีดวัคซีนฟรีแล้วก็มีการโพสต์ภาพให้ดูนะคะ
คุณสามารถบินไปสหรัฐอเมริกานะคะ
ไปแสดงความยินดีกับลูกชายค่ะ
คุณไม้กวินทิพย์ท่าไม้นะคะ
สำเร็จการศึกษาทันตแพทย์ค่ะ
มหาวิทยาลัยในฟิลาเดเฟียสหรัฐอเมริกานะคะ
คุณสามารถก็โพสต์ภาพประทับใจ
แล้วก็บอกว่าวันนี้ที่รอคอยความสุขของพ่อเนี่ยค่ะ

นี่นะคะ ทันตแพทย์ คุณพ่อก็หล่ออยู่แล้ว

คุณพ่อโพสต์ไว้น่ารักมาก
คุณสามารถโพสต์เอาไว้ว่านี่คือความสุขของพ่อ

ปริญญาจากผ้าใบของขวัญที่ดีใจที่สุดนะคะ
แล้วก็มีคลิปนี้บอกว่าดีใจยิ่งกว่าได้แชมป์โลกอะค่ะคุณสามารถบอก ครับ
จะเห็นนะคะว่า สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ตอนฉีดวัคซีนไฟเซอร์ค่ะ โดยบอกว่ายืนยันนั่งยันฉีดจริง
ไฟเซอร์ฟรีจริงให้นักท่องเที่ยวทุกคนภาพนี้นะคะ
ทีมข่าวก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามคุณมอสแฟนสาวของคุณสามารถนะคะ
อยู่ประเทศไทยไม่ได้บินไปสหรัฐอเมริกา
เธอก็เลยบอกว่าอ๋อคุณสามารถเนี่ยบินไปสหรัฐอเมริกาสิบสามพฤษภาคม
เป็นความตั้งใจที่คุณสามารถจะบินไปแสดงความยินดีกับลูกชายคนโต
ก็คือน้องไม้และไปเยี่ยมลูกสาวก็คือน้องเมียมที่เรียนอยู่ที่นั่น
แบ็คหลังฉีดวัคซีนคุณสามารถอายุห้าสิบเก้าจะหกสิบเร็วนี้
คุณสามารถไม่มีผลข้างเคียงอะไรเลยเดี๋ยวจะฉีดเข็มที่สอง เจ็ดมิถุนายนค่ะ ครับ อาการก็ไม่มีอะไรค่ะ แล้วก็อีกสามอาทิตย์รอฉีดอีกครั้งหนึ่งคือวันที่เจ็ดมิถุนา ณตอนฉีดก็ไม่มีอาการอะไรค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความรู้สึกพี่มาศที่ได้คุยกันเป็นไงบ้างคะแบบรู้สึกดีไหมที่ได้ฉีดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึก ปลอดภัยมั่นใจแล้วก็แล้วก็รู้สึก โล่งใจคือได้ฉีดแล้วอย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปแล้ว
ทีนี้ค่ะคนในวงการบันเทิงก็ทยอยไปฉีดวัคซีนแล้วก็มีการโพสต์บอกกันนะคะ
อย่างพี่พศอานนท์ผู้กำกับชื่อดังโพสต์ภาพภาพนี้
ส่วนตัวมองว่าตอนนี้มีวัคซีนอะไรก็ฉีดเชื่อหมอนะคะอย่าดราม่า
ส่วนนักแสดงอาวุโสค่ะป้าแมวดาวพระศุกร์ค่ะก็อัปเดตกับทีมข่าวของเรา
แมวอายุแปดสิบนะคะมีโรคประจำตัวเยอะเลย
อบหืดภูมิแพ้ความดันไขมันในเส้นเลือดนิ้วในถุงน้ำดี
นี่นะคะป้าแมวบอกว่าถามหมอแล้วหมอบอกฉีดได้
กลับมาบ้านก็ยังไม่มีผลข้างเคียงอะไรนะคะ ครับ